แม่บ้านประจันบาน
มาอัปเดตกันต่อนะคะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยอีกสี่นักกษัตริย์ที่เหลือเนี่ย
เขาจะเป็นยังไงกันบ้างคะพี่หมอจ้อค่ะมามาถึงปีวอกกันแล้วเนอะ
ในเรื่องการงานการเงินความรักค่ะ
ต่อไปก็ของคนที่เกิดปีวอกเลยนะครับ
คนเกิดปีวอกเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยขอให้ขับรถให้ระมัดระวังนิดนึง
จะเดินข้ามถนนก็ระวังด้วยเพราะว่าเกณฑ์ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยมีเรื่องของอุบัติเหตุค่อนข้างจะอยู่ใกล้ตัวมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายว่าพื้นฐานดวงเราเนี่ยของคนที่เกิดปีวอกนะไม่ไปชนเขาเขาก็จะมาชนเรา
เพราะฉะนั้นขอให้ระวังเลยนะครับในสัปดาห์นี้

ปีละกานะครับในในรอบสัปดาห์นี้นะครับก็ของคนที่เกิดปีละกาก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะครับ
แล้วก็จะไปเที่ยวไหนมาไหนเนี่ยก็พูดง่ายว่ายังจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายมือ
จะทำเรื่องกู้ยืมก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพูดง่ายว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าจะไปเที่ยวช้อปปิ้งก็สบายใจ

ค่ะ ก็กู้เงินได้แล้วก็เอาไปช้อปปิ้งซะ

ชีวิตยากนะเธอกู้เงินเอาไปช้อปปิ้งก็ต้องมาใช้หนี้อีกทีนึงตาย
ดีกว่านะครับ โอเคค่ะมาต่อกันที่ปีจอค่ะ
คนที่เกิดปีจอนะครับภาพรวมในสัปดาห์นี้นะครับ
ก็จะมีเรื่องติดขัดค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ

กับคนรอบข้างคนใกล้ตัวอย่าไปพูดจากกระแทกแดกดันใคร
ค่นั้นเองนะครับ มาระวังในเรื่องการพูดนิดนึงมันจะไปไม่เข้าหูใครเขาง่ายๆ เพราะสัปดาห์นี้มีสูงเพราะผมเข้าใจไงว่าคนปีจอในสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะเริ่มแบบ
อาจจะทำเรื่องสำคัญนัดหมายผู้ใหญ่อะไรได้หมด
แล้วก็ขอให้ระวังวันที่ไม่ดีคือวันที่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบ อะแยก
กันนะคะ ไปขอปั๊บอาจจะโดนเฉดออกมาอะไรอย่างเงี้ย งั้นดูวัน
ก่อนนะ ดูวันก่อนนะคะ ดูวันก่อน เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่หมอ
โจ้สรุปนิดนึงนะคะว่า หนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหนที่มาแรงในเรื่องการงานค่ะ อืม

ในสัปดาห์นี้นะครับมีปีนักศัตริย์นะครับ
ที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรัก

สรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
เอาแล้วค่ะพี่หมอโจ้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยแอร์เชื่อว่าคุณแม่บ้านหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ
เขาใจจดใจจ่อเพราะเขาอยากจะรู้มากเลย
เพราะว่าประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้นี่คือคือมันเป็นเรื่องที่ดีมาก
ทำนู่นทำนี่จับกลางคันแล้วมันขึ้น

สาวนักศัตริย์ไหนนะคะเป็นผู้โชคดีที่จะมีเกณฑ์ว่าสามีจะพารวย
อ่ามีพารวยนะฮะพารวยเลยเนาะ พารวยค่ะ คือถ้าถ้ายังไม่ได้แต่งงานเนี่ยแฟนแบบว่านำโชคมาให้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ถือว่าได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะครับเพราะ ฉะนั้นเนี่ย ได้เหมือนกัน แล้วถ้า หนุ่มๆดูแล้วอยากให้สามีพารวยได้ไหมคะ?

มาเมีย ทำไมมันดูข้ามๆไปหลังๆเลยล่ะ

โอเคโอเคมาเมียก็มาเมียค่ะ

แหมวันวาเลนไทน์ต่อเนื่องมาแล้วก็นี่ได้อีกเลย

สามีไม่ได้ ก็เมื่อกี้บอกภรรยา ภรรยายังไม่มีอะ แฟน

ปีอีกสองปีนะครับก็คือปีจอครับ

ถึงอาจจะแบบว่ามีปากมีเสียงขี้บ่นนิดนึง
แต่ว่าก็เฮงไปสามีภรรยาพารวย
บ่นเพราะรักบ่นเพราะห่วงอะไรอย่างนี้นะ

งั้นเถาะก็มีสิทธิ์บ่นเพราะรักบ่นเพราะห่วง
ใช่ปีสุดท้ายแล้วปีสุดท้าย
ปีสุดท้ายนะครับก็คนที่เกิดปีกุลครับ
ฉันก็ยังมีกุลอยู่ในตัวฉันก็ยังโอเค
นี่ก็อ้างคุณตลอดเลยทั้งที่เกิดปีเถาะเนี่ย
คืออะไรดีก็อยากรับคุณหมอ

แต่อย่าไปคิดมากนักศัตริย์อื่นนะคะที่สามีภรรยาไม่พารวย
อย่าท้อแท้นะคะช่วยกันทำมาหากินนะคะ
ทำอาชีพสุจริตมันก็รวยได้สักวันนั่นแหละ

เพราะว่าบางคนเนี่ยจังหวะถ้าดวงขึ้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำไมสามีภรรยาไม่พารวยสักที

คือแอลว่าเอาจริงนะก็อย่าไปหวังพึ่งใครมากเลย

ใช่ไปหวังแบบพึ่งเขาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่หวังก็ผิดหวังอีก

ละค่ะสำหรับคุณแม่บ้านคนไหนนะคะ ที่ดูไม่ทันค่ะอยากจะดูย้อนหลังนะคะ

หรือเข้าไปทางเว็บไซต์เลยเธอคลิกเข้าไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากๆ
ครับขอบคุณมากครับยินดีครับสวัสดีครับค่ะ

และช่วงนี้เราอัปเดตดวงดีดวงเด่นไปแล้วนะคะ
ช่วงหน้าเราจะมาอัพหน้ากันบ้าง

อัพหน้าในที่นี้ไม่ต้องถึงมือหมอไม่ต้องลงมีดกันนะคะ
เพราะว่าเราแค่ทำโยคะหน้าเด็กเท่านั้นค่ะ

โอเชฟอยากเป็นวีเชฟอยากหน้ากระชับไม่หย่อนคล้อย
ทำอย่างไรกันบ้างมาติดตามช่วงหน้าค่ะ